มาดูเรื่องเกิดขึ้นที่สุราธานีหมอตำแยจำเป็น
คือน้องสาวปวดท้องใกล้คลอด
ก่อนที่จะคลอดไปหาหมอก่อน
หมอบอกว่าพรุ่งนี้ถึงจะคลอดตามกำหนด

ปวดท้องมากทนไม่ไหว
คนที่ทำคลอดให้ก็คือพี่ชายนะคะ
และมีการถ่ายคลิปช่วงที่มีการทำคลอดไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งพี่ชายบอกว่าตื่นเต้นปนดีใจ

ใช่คือตื่นเต้นในช่วงของการทำเนี่ยนะคะ
แต่ว่าดีใจที่ตัวเองเป็นคนแรก

โซเชียลมีเดียมีการแชร์คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ
รวมทั้งภาพนิ่งด้วยจากผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก
ที่มีชื่อว่าเกษรดอกไม้นะคะ
เป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ช่วยกันทำคลอดในบ้านเลยกลางบ้านเลยนะคะ

บุญของหลานไปโรงพยาบาลเมื่อวาน๑วัน
คลอดหมอให้กลับบ้าน

ขอบคุณที่ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก

บอกเลยนาทีชีวิตจริงตั้งสติให้ได้

ทีมข่าวเห็นคลิปแล้วก็ต้องติดต่อ
ไปที่หมอตำแยจำเป็นท่านนี้นะคะ
ทราบชื่อคือคุณปิยะเศรษฐสวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปี

พานางสาวสรรญาเศรษฐสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปี
น้องสาวตั้งคันท้องแก่แล้ว
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุราธานี

หมอทำนัดทำคลอด ยี่สิบห้า สิงหาคม

ทีนี้เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม

ตัวเองก็เลยโทรไปที่ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหก
เพื่อขอรถพยาบาลมารับตัว
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องสาวเขาทนไม่ไหวจริงนะคะ
ถุงน้ำคร่ำแตกและเด็กกำลังออกมาแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังอยู่ในสายอยู่เลย

เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำขั้นตอนการทำคลอดตลอดเวลา

ใช่จากนั้นคนที่อยู่ที่บ้านนะคะสองคน
ก็เลยช่วยกันผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ช่วยกันเอาผ้าขนหนูมาปูที่พื้นก่อน

ตอนนั้นแหละเด็กหัวเริ่มออกมาแล้ว
ก็ช่วยกันทุลักทุเล
คลอดออกมาเสร็จเรียบร้อยเป็นน้องคนนี้นะคะ
หลานสาวร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงน้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโลกรัม

เดี๋ยวย้ำหน่อยนะ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม

เด็กคนนี้นะคะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
สรุปปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
ฟังเสียงพี่ชายคนที่ทำคลอดหน่อยค่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากครับมัน ปวดท้องตอนเที่ยงคืนครึ่ง
ครับแล้วก็ สักตีไปไปโรงพยาบาลไม่ทันเลย
ตีประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งสามนาทีประมาณตีหนึ่งสามนาที
เพราะว่าเวลานางพยาบาลเป็นคนบอกเพราะเราโทรไปโทรไปทาง
แล้วเขาก็แนะนำวิธีมาว่า
ให้ตั้งสติให้ตั้งสติแล้วก็ทำคลอดไปเลย
ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเขาเข้ามาช่วยเหลือเองอะไรอย่างนี้

เขาก็อยู่ในสายตลอด เขาอยู่ในสายเหมือนให้คำแนะนำเราด้วย

ใช่ ใช่ ใช่ใช่ หนึ่งหกเก้าก็ให้คำแนะนำเราว่าเออหนึ่งหกหก เก้า โอ้เกือบหลงประเด็น
น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรคือแบบ
มันไม่น่ากลัวหรอกไม่มีอะไรหรอกให้น้องตั้งสติ
แล้วก็ช่วยเหลือให้คนไข้คลอดไปเลยถ้าถ้าจะคลอดถ้าคลอดก็ให้คลอดไปเลยอะไรเงี้ย
มันก็ตื่นเต้นแหละต้องตื่นเต้นทั้งแบบมันต้องช่วยไงน้องช่วยน้องช่วยชีวิตน้องสาวช่วยหลานอย่างเงี้ย
โอ้โหผมว่ามันเป็นนาทีที่สุดยอดสำหรับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะและเชื่อว่าทุกคนลุ้นไปพร้อมกันว่า
คือหมอตำแยวันนั้นมีคุณลุงกับน้าก้อย
เป็นพยาบาลจำเป็นเป็นหมอตำแยจำเป็นสองคนนะคะทำคลอดได้สำเร็จนะคะ
สรุปแล้วน้องคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงนัทธนิชาวินสน

ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอบอกว่าอยู่โรงพยาบาลอีกสักวันสองวันแล้วกัน
แล้วค่อยกลับมาพักที่บ้านนะคะ
คุณลุงบอกว่าดีใจที่สุดเลยที่ตัวเองเป็นคนเห็นหน้าหลานสาวคนแรก
หลานเอ้ยเดี๋ยวพอโตมาเอาคลิปนี้ให้หลานดูนะ
นี่ลุงเป็นคนทำคลอดให้เลยนะ
อย่างนี้นะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะ
หนัก สองจุดเจ็ด กิโลคลอดตอนตีหนึ่งสามนาที